ฝนตกในหลายพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานค่ะน้ำตามแหล่งน้ำธรรมชาติต่าง
มันก็เยอะพอเยอะแล้วน้ำก็ไหลเชี่ยวกรากนะคะ
บางคนออกไปหาปลาในช่วงเวลานี้ค่ะกาจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเลยนะคะ
แต่ขอเตือนคุณผู้ชมนะคะให้ระมัดระวัง
เพราะว่าที่นครราชศรีมานะคะชายอายุห้าสิบเก้าปีค่ะลงไปหว่านแหหาปลานะคะ
อยู่ที่ฝ่ายกั้นลำน้ำชีในช่วงที่น้ำเยอะแบบนี้เยอะนะคุณดูสิน้ำ

ใช่ค่ะน่ากลัวแล้วทีนี้พอหวานแหลงไปแหมันไปติดกับแขน
แล้วก็ดึงร่างตัวเองลงไปในฝ่ายอีกทีนึง
ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่พยายามค้นหาตัวแต่ก็ยังไม่เจอเลยนะคะ
กู้ภัยฮุกสามหนึ่งพร้อมด้วยนักประดาน้ำรื่นจิตอาสา
ร่วมกันค้นหาร่างของนายแสวงอาสาคติอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
หลังจากที่ในแสวงออกไปหวานแหหาปลาแล้วก็จมน้ำหายไปในฝ่ายกั้นลำน้ำชี
จุดนี้อยู่ที่ท้ายหมู่บ้านโนนสูงตำบลศรีศุกร์อำเภอแก้งสนามนาง
จังหวัดนครราชศรีมานะคะคือหายไปตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ญาติเอาดอกไม้เอาทูบเทียนเอาเหล้าขาวมาเส้นไหว้เจ้าที่
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเพื่อให้กู้ภัยพบร่างของนายแสวง
โดยช่วงการที่เอาดอกไม้มาไหว้เนี่ยมีชาวบ้านมามุงดูเหตุการณ์เป็นจำนวนมากค่ะ
ชาวบ้านซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันชื่อว่านายรัศมีสืบสุนทร
เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีเพื่อนบ้านเห็นในแสวง
ลงไปหวานแหหาปลาในฝ่ายกั้นลำน้ำชีจุดนี้กระแสน้ำไหลเชี่ยว
บางจุดเป็นน้ำวนด้วยวิธีการของนายแสวงช่วงที่หาปลาก็คือใช้เชือก
ผูกแหหาปลาแล้วก็เอามาผูกกับแขนตัวเองอีกที
คาดว่าในแสวงหวานแหลงไปในจุดที่มันเป็นกระแสน้ำวน
ชาวบ้านที่หาปลาอยู่ฝั่งตรงข้ามเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยนะคะ
แต่ว่าน้ำมันเชี่ยวมันแรงมากไม่มีใครกล้าลงไปช่วยเหลือค่ะ